คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้หน่อยค่ะให้เห็นด้านหลังเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวที่โหดจริง
พ่อทำแบบนี้กับลูกแท้ได้ยังไงเนี่ยค่ะกินเหล้าจนเมา
แล้วมันมีขนานอื่นอีกด้วยแน่พ่อเนี่ยเอาดินยัดปากลูก
ยัดปากอุดจมูกแล้วก็ยัดตาเลยนะฮะ โอ้โหจนลูกตายค่ะ
แล้วก็เอาศพลูกไปทิ้งกลางไร่มันส่วนตัวพ่อนะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยังตามหาตัวพ่ออยู่คือเดาว่าน่าจะไปได้ไม่ไกล
น้ำมันเนี่ยมีอยู่แค่ครึ่งถังเดี๋ยวต้องรีบตามหาตัวพ่อนะ
แต่เหตุการณ์นี้ที่เบลออยู่เนี่ยคือศพลูกสาวสามขวบค่ะ
คุณผู้ชมเสียชีวิตอยู่กลางไร่มันเลยที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
แล้วสภาพศพน้องเนี่ยนะดินยัดอุดปากไปหมดเลยค่ะ อุดปากอุดจมูกเนาะอย่างที่บอก
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยต้องไปถามย่าย่าก็คือแม่ของคนก่อเหตุนั่นแหละ
นางอนงนาฏอายุห้าสิบห้าปีค่ะจุดทูบนะอยู่หน้าโรงศพของหลานสาว
นี่นี่ภาพนี้ค่ะคือเพิ่งจะเอาร่างของหลานสาวเนี่ย
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเนี่ยแหละนะคะ แล้วย่าก็เล่าให้กับนักข่าวของเราฟังว่า
คนที่ทำน่ะก็คือลูกของฉันเองมีศักดิ์เป็นพ่อแท้ของเด็กนี่แหละค่ะ
ลูกเนี่ยคือนายรณชัยปานนท์นะคะหรือว่าในเจมส์อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะในเจมส์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สีดำหลบหนีไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ในเจมส์รณชัยคนก่อเหตุไปไหนนะครับ

ใช่แล้วย่าก็เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุก็คือเช้ามืดเมื่อวานค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยช่วงประมาณตีสี่ลูกชายเนี่ยคือนายรณชัยนะ
มาเรียกมาเรียกให้ย่าเนี่ยไปดูท่อประปาในห้องน้ำแล้วก็บอกว่าแม่แม่แม่มาดูหน่อยดิท่อแตก
แต่ทีนี้ตอนนั้นน่ะย่าก็เดินไปดูนะตอนตีสี่น่ะไหนท่อแตก
เลยไม่เห็นไม่เห็นท่อแตกอะไรเลยจังหวะนั้นย่าเอะใจแล้วค่ะ
มันต้องมีอะไรแน่เลยเพราะว่าปกติย่าจะนอนกับหลานสาวสามขวบไง
มันแปลกนะ แปลกย่ารีบกลับมาที่ห้องเลยค่ะ
พอมาถึงปั๊บเนี่ยนะตัวรณชัยเนี่ยอุ้มลูกสามขวบเนี่ยวิ่งออกไปทางไร่มัน
แล้วตัวย่าก็วิ่งตามสิกลัวเหลือเกินว่าลูกชายจะทำอะไรหลานหรือเปล่า
คือจริงเหมือนหลอกล่อออกจากห้องอะเนาะหลอกล่อออกจากห้อง
แล้วทีนี้ตัวนายรณชัยก็มาอุ้มลูกน้อยไป ใช่ค่ะ
จังหวะนั้นย่าบอกว่าลูกชายฉันเนี่ยรณชัยเนี่ยนะมันก็กินเบียร์มา
กินเบียร์แบบข้ามวันข้ามคืนเสพกัญชาด้วยอย่างนะเคยกินยาระงับประสาทด้วยค่ะ
ทีนี้ตอนย่าวิ่งตามลูกชายไปเพราะว่าเป็นห่วงหลานไง
ปรากฏว่ามันก็มืดอยู่ตีสี่คุณผู้ชมย่าก็สะดุดล้ม
แล้วหลังจากนั้นนะย่าคิดว่าไปตามไม่ไหวรีบบอกเพื่อนบ้านให้ช่วย
แต่ตอนที่ให้เพื่อนบ้านมาช่วยเนี่ยมันสายไปแล้วมันไม่ทันแล้ว
น้องสามขวบเสียชีวิตแล้วนะคะ
บอกแม่แม่ ท่อประปาแตกแม่ไปดูสิแม่ไปดูแล้วก็ดีฟังเสียงก่อน
ว่าเสียงน้ำไหลจริงก็เลยลุกจากที่นอนมาดูท่อประปา
แต่มันไม่แตกแล้วก็ถอดก๊อกออกไงให้น้ำมันพุ่งออกมาไงแล้วก็เอ๊ะ

ตาม ลุยไปนู่นอะป่ามันป่าอะไรก็
เออนะครับผู้เป็นแม่นะคุณก็คือนางอนงนาฏนะ
แม่ของคนก่อเหตุเนี่ยคือเชื่อหมดใจเลยนะว่าลูกชายนี่แหละ
เป็นคนฆ่าหลานสาวสามขวบเอาดินอุดปากอุดจมูกจนตาย
แล้วก็ยังเล่าให้ฟังบอกว่าคือลูกชายกินเหล้าเมายาข้ามปีคุณ
ธันวาคมนะลูกชายออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่นาน
ข้ามวันข้ามปีจนเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม
ลูกชายก็เริ่มมีอาการนอนไม่หลับนะฮะไม่หลับไม่นอนเลย
กระวนกระวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็ยังออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ตามปกติ
จนกระทั่งมาก่อเหตุอุ้มลูกสาวของตัวเองไปฆ่าหมกไร่มันนะครับ
ลูกชายนะเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ก็พบรักกับนางสาวประพัสราพร
ก่อนจะอยู่กินแล้วมีลูกน้อยก็คือเด็กหญิงสามขวบนี่แหละครับ
จากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็เลิกแยกทางกันไป
เพราะว่าลูกชายคือติดเหล้าแล้วก็มีอาการทางประสาท

มาให้คุณย่าเลี้ยงที่บ้านนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมพอเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรแบบนี้นะครับ
แม่ของเด็กน้อยก็คือนางสาวประพัสราพร
ก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มากราบศพลูกนะคุณนะ
เพราะว่าจริงตัวเธอก็แยกกันอยู่กับสามี

จากก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
ตัวเธอจึงไปทำงานอยู่ที่นนทบุรีนะครับ
ส่วนลูกน้อยวัยสามขวบก็อยู่ในความดูแลของผู้เป็นย่า
นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เอาจริงนะ
เธอฝั่งภรรยาบอกว่าสามีไม่เคยมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายเลยนะ

แต่ที่มันเป็นแบบนี้น่าจะมาจากยาเสพติดหรือเปล่า

แล้วอย่างหนึ่งนะมีคนไปไปเห็น
ถังแก๊สนี่แหละคุณผู้ชมจะเป็นการวางแผนฆ่ายกครัวหรือเปล่า
เขาเอาถังแก๊สไปฝังไว้นี่ในป่ายูคาลิปตัสค่ะ

และอีกอย่างที่สำคัญคือมีแผ่นกระดาษถูกฝังไว้พร้อมกับถังแก๊สด้วย
เมื่อเปิดกระดาษออกมาตรวจสอบดูก็พบว่ามีรายมือเขียนถึงรายชื่อที่จะลงมือฆ่าทั้งครอบครัวตน
และครอบครัวของอดีตสามีบอกจะฆ่าให้หมดนะฮะ
ดังนั้นเรื่องนี้นะเท่ากับว่าอดีตสามีเนี่ยฆ่าไปแล้วหนึ่ง

ก็คือลูกสาวตัวเองและกำลังตามเก็บคนอื่นอยู่
ฟังเสียงของนางสาวประพัสราพรหน่อยฮะ
หนูขาดการติดต่อประมาณปีนึงได้
แต่ก็ยังติดต่อหาแม่เขาเพราะว่าต้องคุยกับลูก

แล้วอุปนิสัยเขาเป็นยังไงตอนที่อยู่ด้วยกัน
ตอนที่อยู่ด้วยกันนะคะเขาก็มีนิสัยดีนะ
รักลูกรักเมียหาเช้ากินค่ำมาเพื่อที่จะเลี้ยงลูก
แล้วขอโทษนะครับก่อนเกิดเหตุเห็นว่าเจอถังแก๊สเนี่ยยังไงครับ
ใช่ค่ะถังแก๊สเขาฝังไว้หลังบ้าน
มีคนเล่าคนบอกนะว่าเขาเขียนใส่กระดาษ

มีอย่างเดียวที่ทุกคนกำลังสันนิษฐาน

นี่แหละคือการที่อดีตสามี
พฤติกรรมเปลี่ยนไปขนาดนี้เป็นเพราะยาเสพติดหรือเปล่า

กินแบบข้ามวันข้ามคืนคุณผู้ชม

ตัวนายรณชัยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอยู่ใช่ไหม
ตำรวจกำลังกระจายกำลังเร่งตามล่าตัวเลยค่ะ

เดี๋ยววันนี้จะขอสารอนุมัติไหมจับด้วย
อย่างที่บอกย่าก็คือแม่ของรณชัยเองนี่แหละ
บอกนะว่าลูกชายมีน้ำมันอยู่แค่ครึ่งถัง
แล้วอย่างหนึ่งลูกฉันเนี่ยมันไม่ได้มีตังค์ติดตัวไป
มันคงจะหนีไปได้ไม่ไกลหรอก

แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าหลังจากนี้เขาจะไปก่อเหตุ

แต่ตำรวจอยู่ระหว่างการล่าตัวอยู่นะคะ